คุณแม่โพสต์คลิปอุทาหรณ์ครับ
ฝากลูกสาวไว้กับตาและหลานชาย
ปล่อยคลาดสายตาเสี้ยววินาที
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเกือบจมน้ำ

แอ่งน้ำในบ้านแหล่งน้ำในบ้าน

ครับคุณผู้ชมฮะเตือนไว้เลยนะฮะ
ว่าแหล่งน้ำในบ้านเป็นอันตราย
ถึงทำให้เด็กจมน้ำจมท่าแล้วก็เสียชีวิตมาหลายรายแล้วนะครับ
คลิปนี้คุณแม่โพสต์เอาไว้ระบุว่า
เด็กห้ามคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว
คุณแม่กำลังทำอาหารเที่ยงเตรียมให้ลูกสาว
เลยฝากไว้กับตาแล้วก็หลานชาย

และหลานชายหันหลังเพียงเสี้ยววินาที

ลูกสาวเกิดพลัดตกกระมังใส่น้ำ
ร้องไห้ลั่นด้วยความตกใจที่พี่ช่วยขึ้นมาได้คุณ

ชาวเน็ตสอบถามเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่ก็ระบุบอกว่ากระมังดังกล่าวอยู่หลังบ้าน
คุณยายเปิดน้ำใส่ไว้เตรียมจะอาบน้ำ
แต่หลานสาวเกิดพลัดตกก่อน

หลายคนเอาใจช่วยน้องที่ตกกระมังนะ
บอกโอ๊ยลูกเอ้ยใจหายแป้วเลยนะครับ

หันไปเห็นแล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาได้นะฮะ

ทุกบ้านเลยนะคุณนะที่มีเด็กเล็กแบบนี้

ไม่ว่าจะก่อนหรือหลังใช้งานนะฮะ
ไม่ควรใส่แช่น้ำไว้แบบนี้
อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด

คนถึงแก่ชีวิตได้นะคุณนะ